เมาแล้วจกกีนางงามนี่จริงปะคะ?

หนูเมาแล้วหนูชวนตีตลอด

หนูว่ายิ่งกว่า Club Friday นะชีวิตความรักหนูอะ
ทำร้ายไม่ว่านะเหมือนแบบรักเขาจัดเลยอะ

มาแล้ว สวัสดีค่ะ

ตื่นเต้นไหมวันนี้จะไปเจอพี่แจ๊คในสุดฤทธิ์สุดเดช
ตื่นเต้นนะไม่รู้ว่าจะเจอคำถามอะไรบ้าง
เพราะชื่อรายการน่ากลัวมาก

สุดเด็ด มาถ่ายรายการสุดฤทธิ์สุด

ตามคอนเซ็ปต์รายการไม่หนีสุดฤทธิ์สุดเดช จริงเหรอ
ทำไมมันแรงจัง

เมาแล้วจกกีนางงาม

มันไม่ได้จกแต่ว่ามันเป็น feel อวดกัน

แล้วเพื่อนไม่ให้ดูแล้วเราน้อยใจเราโกรธเลย
มันเหมือนเป็น feel แบบตลกตลกอะแม่เหมือนแบบพอทุกคนเมากันหมดแล้วอะไร
แล้วก็พอไม่รู้มันโยงมาเรื่องนี้ได้ยังไง

แข่งกันเนาะ
กูก็เลมามึงเลมากี่ครั้งกูไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยอ่า แล้วไง

แอดูแอดูแอดู

สมมติว่า พี่แจ็คเป็นเพื่อนคืนนั้นอะ ยังไง ฮะ จบปี

ปีใหม่ยังไม่ได้ไปเลยแต่หมอหมอคุณดีนะ
หมอกูก็ดีแต่แบบ มึงคันไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบมีไหม นะ โอ้ยไม่อันนี้ไม่นะ

เนี่ยกูเนียนนะกูทำที่นี่มาอะไรเงี้ย
ก็เปิดเลย เปิดเลย
แล้วแบบ มันก็แบบมึงจะบ้าหรือไงแบบมึงมาขอดู
มึงไม่ให้ดูหรอกูก็ไม่คุยด้วยอะไรเงี้ย
ก็งอนก็คือเดินแยกหนีกันออกไป
แล้วก็เพื่อนเพื่อนคนที่เป็นคนกลางคือ
มึงบ้าปะเนี่ยมึงทะเลาะกันเรื่องอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วก็

กลับมาแล้วเราก็เลยเรียกไอ้เพื่อนคนกลางมาเปิดด้วยจบ

อะตัวแม่จะแคร์เพื่อ

คือดิ้งหนักสุดอะช่วงไหนของชีวิตอะ

ส่วนใหญ่หนูจะภาพตัดช่วงหลังประกวด

กระแสมันอัดอั้นมาตั้งแต่กรุงเทพแล้ว

ใช่แต่เราแค่ไม่ได้บอกใครว่าเราไปดิ้งหรือว่าเราอะไรอย่างนี้
ก็คือบางทีก็อยู่ห้องมั่งอยู่กับเพื่อนบ้าง
เราตอนนั้นเครียดเรื่องอะไรคะ?
เหมือนเราไม่ได้โดนด่าแค่คนเดียวอะ
บางคนมันแยกแยะไม่ออกมันลามปามมาถึงครอบครัว

การที่เราจะมาไลฟ์แล้วมานั่งด่าคนมันไม่ได้ไงว่าแบบมึงด่ากูทำไม

แล้วยังไงเราจะไปชวนตีทำไมเราเที่ยวสนุกสนาน

พอเราอยู่ในคลับปุ๊บเราต้องการพื้นที่

เขาเขาหล่อไงโหหล่อจังวะอะไรอย่างเงี้ย

แต่ถ้าแบบจริงๆจังๆแบบอยากเอาคนนี้กลับบ้านแบบคืนนี้แบบวันไหนอะไรเงี้ยไม่
แล้วเหตุการณ์ที่แบบว่าปะชาดะที่เขาไปตีเนี่ย

ทำไมอะแรงบันดาลใจมาจากมึงยุ่งกูเหรอกูจะเต้นเนี่ยเหรอ

บ่อยมากคือเวลาเราเต้นปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ

อ่าพอเพื่อนบอกว่ามึงข้างหลังมันชนกูอะ

ได้มึงสลับที่กับกูเลย

ไป

การทะเลาะวิวาทไม่ไม่ควร แล้ว อ๋อ

รักเพื่อนไม่ได้เพื่อนนี่คือไม่ได้เลย

ไม่ต้องตัวยังแรง
ไหนพูดถึงประสบการณ์ในการเที่ยวกลางคืน

แบบก็เต้นอะไรกันใช่

ว่าทุกคนเป็นสเต็ปหมด

ผู้ชายโต๊ะข้างผู้ชายหล่อมากโต๊ะข้าง เอาชนแล้วมึงชนเขาแล้วมึงชนเขาแล้ว
หนูมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อเคยไปเที่ยวที่หนึ่ง
แล้วก็วันนั้นหนูไปกันสองคนยืนอย่างนี้
ข้างหลังเนี่ยคือแบบผู้ชายแต่เราไม่ได้เห็นนะ

ทีนี้หูเราดีมากเราไปได้ยินเขาพูดว่า

กี้เพื่อนเรา กี้เอาล่ะ
จัดเลยก็เลยเดินไปแล้วก็จับมือ
ผู้ชายที่อยู่ที่โต๊ะนั้นออกไปนอกร้านอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่รู้ว่าอันนี้คือพูดได้ไหมพูดไม่ได้

พูดภาษาอังกฤษกับเราด้วย

จำได้อยู่
หนูจำไม่ได้นะว่าหนูพูดอะไรกับนางไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ เออเหรอ
สุดท้ายคือเหมือนเขาอายุไม่ได้มากเท่าไหร่
ยกมือขอโทษเราเราบอกไม่ต้องขอโทษเราอะไรอย่างเงี้ย
เลยบอกว่าให้ขอโทษเพื่อนเราซะอะไรอย่างเงี้ย

เหมือนชีวิตอิงฟ้าผูกพันกับกาดเหมือนกันเนาะ เพราะว่าส่วน

เพราะว่ามันพอมันเหมือนเราเริ่มโตขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ ค่ะเอาพูดถึงเรื่องความรักหน่อยค่ะ ความรักที่แบบเจ็บช้ำที่สุด หนูหนูว่ายิ่งกว่า Club Friday นะชีวิตความรักหนูอะ

ทำร้ายไม่ว่านะเหมือนแบบรักเขาจัดเลยอะ

แล้วก็อ๋อหนูตกบันไดแบบ

แบบ เออว่าทำไมเราต้องเจออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็พอออกมาจากห้องน้ำโทรหาเขา

แบบถามเขาเพราะเรารู้ว่าเขาเมามาก
หรือยังอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นห่วงเขาอีก

แล้วแบบมีความรักที่แบบมีความสุขที่สุด

ทีเหมือนแบบพอเราจะเหมือนจะไปได้ดีแล้ว
มันก็จะต้องมีเหตุผลที่เหมือนไม่แบบเลิก

ให้เลือกสามอย่างเนาะที่จะมาเป็นแฟนอิงฟ้า

เราทำงานกลับมาเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ถ้าเขามาอ้อนเราอะไรอย่างเงี้
ก็จะแบบ happy สมมติพี่พี่แจ็คเป็นแฟนแล้ว
ลายเขินอยู่นิดนึงเขามีความเป็นแบบหลัวอยู่นิดนึง ไม่ จะทำไง
อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ถือว่าได้
ไม่ได้เขามีความเป็นแบบหลัวสูงมากจริง
ที่สุดในวงการนางงามค่ะแห่งการช็อต feel
เฮ้ยอย่ามาใกล้เรานะว่าเราแบบเล่นของ

ฉันก็เลยหนูเออฉันหนูก็เลย แบบว่า ไม่หนูก็เลย ฉันได้ฉันได้ ฉันได้ฉันได้
หนูก็เลยบอกว่าฝากบอกเพื่อนสนิทเขาไปอะไรเงี้ยว่าแบบ
ถ้ายังพูดแบบนี้อีกอะเราไม่เราไม่ปล่อยไว้นะแล้วก็พูดต่อหน้า
คือถ้าจะกันแกล้งกันหรือจะทำอะไร

ที่เราแบบวางไว้สำหรับโต๊ะ

แก้วหนึ่งก็คือเหมือนแบบเป็นแอลกอฮอล

เราก็บอกว่าพี่ซันขอแก้วน้ำดื่มหน่อยอะไรอย่างเงี้ย

สังหรณ์ใจว่าไม่อยากให้กินแก้วนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่

แต่จำไม่ได้ว่าเขาให้แก้วน้ำเปล่าหรือให้แก้ว

เต็มเลย
ใช่ซึ่งการที่ผมมันจะล่วงลงไปมันเป็นไปไม่ได้
เพราะว่ามันเป็นแบบฝาปิด

มีนางงามแบบที่เจอแบบเคยเจอแล้วแบบปลอมที่สุดไหม

สวยนะวันนี้อะไรอย่างเงี้ย

สวย สวยอะรู้เลย

ก็มีซึ่งพอเราแบบเป็นอย่างนั้นจริงๆเลย

วันนี้ ไม่ไม่

เนี่ยอันดอก

หนูไม่รู้ว่าแบบนี้จะเรียกว่าน่ารักไหม

ตกใจที่สุดในบรรดาที่คือเจอมาก็คือ

แล้วเขาก็นั่งเลือดอาบ รอเราอะ
แล้วเราก็มีแอดมินแบบบอกในกลุ่มว่าแบบ

เพราะเขากลัวว่าถ้าเขาไปเขาจะคลาดกับเรา

แต่ว่าก็มีแบบแฟนคลับช่วยกันดูแลนะคะก็แบบบอก
เขาว่าแบบไม่เอาแบบนี้นะไม่ดื้อนะอะไรเงี้ยเพราะถ้าเป็นอะไรขึ้นมาคือมันไม่คุ้มกันอะไรเงี้ยใช่ ขอเชิญบอสบอสด้วยนะคะบอสมาตั้งนานแล้ว จริงๆแล้วแบบมาที่นี่เพื่อจะทานอาหารฝรั่งฮะที่นี่เขาอร่อยมากเคยมากิน ไม่ได้ห้ามถึงขนาดว่าจะ บอสห้ามอิงฟ้ามีแฟนจริงปะคะ
มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแบบว่าแบบโอ้โหอยู่กันแล้วจบเลยนะเต้งเต็งเต็งเต็งเต็งเต็งคือ เอ็ม เค

โอเคโอเค แต่ว่ากุ๊กกิ๊กจุ๊กจิ๊ก อ่า แต่

ชุ่มชื่นจิตใจ อะมีแฟนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ให้มีแฟน

ท่าไหร่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะมีก โอเค สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น้อยจังเลยป๋า ฉันฉันเก่ง น้อย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบแปด เออก็ เอาจริง
เอาจริงคือแฟนเนี่ยนะมันก็มีได้
แต่ว่าอิงฟ้าเขารอโอกาสนี้มา ยี่สิบเจ็ด ปีอะ

แล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่เคยมีแฟน
แล้วก็ไม่ใช่ว่าในอนาคตเขาจะไม่มีแฟน
แต่ว่าช่วงนี้ยี่สิบเจ็ดมาเนี่ยเว้นสักเจ็ดดีไหม ถูกไหม อ่า
สามสี่เว้นได้ไหมเจ็ด ปี ใช่ หมายถึง หนูอะเหรอ ไม่ มันไม่มันก็ไม่ได้รีบไงตอนเนี้ย จะจะตอบว่ามีสิทธิ์เลือกเหรอ ต้องมุ่งมั่นแต่อิงฟ้า

มีแฟนนะฮะตอนนี้จะห้าสิบแล้วแกยัง

จริงไหมคะ ไม่หรอก ไม่คนเรามันก็ไม่ได้ผิดถ้าเขาจะมองใคร

อิงฟ้าเป็นความภูมิใจที่สุดของ

ถ้าบอกที่สุดเนี่ยไม่กล้าพูด นะฮะแต่
เป็นความภูมิใจสูงสุดคน

เห็นเขาเติบโตแล้วเราก็เลยมีพลังที่
อยากจะหาอะไรอีก บางคนมองว่าบอสดันอิงฟ้าอยู่คนเดียวเลย ก็ดัน
หลายคน ก็นี่ก็ดัน อ๋อ

มาจากมากับชาลอตด้วย แต่ขึ้น แต่ก็

เราแค่จุดไฟเอากระทะตั้งเราก็ผัดเร็ว

รายการสุดฤทธิ์สุดเดชวันนี้เป็นไงบ้างคะ เออเป็นไงบ้าง นี่แขกนี่แขกนี่

เจ๊ว่าน่าจะมีหลายคำถามที่อาจจะแบบไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน ไม่โห อ๋อเมาไหม เอา บอสเป็นไง อืม
แต่ว่าจริงๆขอบคุณบอล ไม่ไม่คือ ขอบ

ตรงนี้แหละครับคือสุดฤทธิ์สุด
ศ คือ ตอนนี้รู้สึกว่าขยับตรงนี้ไม่ได้ตับแข็งอยู่
เหนื่อยมาก

ไทยรัฐไทยรัฐกับเลือกที่ไหน